อัปเดตสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า กันหน่อย
พาไปดูบรรยากาศสถานที่หลายๆพื้นที่นะคะทั่วไทย

คุณผู้ชมคะที่ศรีสะเกษคลัสเตอร์เรือนจำเกิดใหม่อีกแล้ว
คือมีผู้ติดเชื้อวันเดียวเกือบหกร้อยคน
เช่นเดียวกับคลัสเตอร์ตามโรงเรียนต่าง

อย่างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยประกาศปิดเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าเจอผู้ติดเชื้อโควิดนั่นเอง
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพรวมกันหน่อย
สถานการณ์วันนี้มีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่อย่างไรกันบ้าง

อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะพบผู้ติดเชื้อวันนี้ใน เจ็ดพัน กับ หก คน
ติดเชื้อที่รักษาหายแล้วเนี่ยนะคะ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่ยี่สิบ
เก้าศพนะคะ คุณผู้ชมดูตัวเลขผู้ติดเชื้อสิวันนี้เป็น เจ็ดพัน กว่า
ก่อนหน้านี้ยืนพื้นอยู่ประมาณสักหกพันมาสักระยะหนึ่งแล้ว
วันนี้เนี่ยเหมือนขยับขึ้นมานิดหน่อยนะคะอะอันนี้เป็นภาพรวมของสถานการณ์
แต่ว่าพาไปดูรายละเอียดในแต่ละจังหวัดกันหน่อย

อย่างที่เกริ่นไปศรีสะเกษเนี่ยเกิดคลัสเตอร์เรือนจำ

ทางสาธารณสุขอำเภอกันทรรักษ์ก็ไปสวอปผู้ต้องขังในเรือนจำที่อำเภอกันทรรักษ์ค่ะ
จากผู้ต้องขังทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ คน
ปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อนะคะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ คนหรือว่ามากกว่าร้อยละห้าสิบ
ถือว่าเป็นการระบาดที่เร็วแล้วก็รุนแรงมากทีเดียวค่ะ
ต่อไปไปที่คลัสเตอร์โรงเรียนกันบ้าง
โรงเรียนเองหลังจากมีการเปิดเรียนการเรียนการสอนนะ
หลายพื้นที่ก็จะเกิดคลัสเตอร์ใหม่รายวัน
อย่างที่นี่เลยค่ะกาลสินโรงเรียนอนุกูนารีค่ะ
ไปเจอนักเรียนมสามติดโควิดจากญาติ
ทีนี้ก็เลยทำให้กลุ่มเพื่อนนักเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงด้วย
สุดท้ายต้องกักตัวกันหมดนะคะแล้วก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่เจอผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่โรงเรียนเซนต์โยแซฟกาฬสินธุ์ค่ะ
ก็ประกาศปิดเรียนชั่วคราวไปแล้วเหมือนกัน
หลังที่นี่เจอนักเรียนชั้นปสองแล้วก็นักเรียนชั้นปหกเนี่ยติดโควิด
โรงเรียนก็ประกาศเลยให้นักเรียนทุกคนกลับไปเรียนออนไลน์
จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนค่ะ
คุณผู้ชมขยับเข้ามาอันนี้เป็นประกาศล่าสุดนะคะ
จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในกรุงเทพ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะมีนักเรียนติดโควิดไปแล้ว

แล้วก็มีการออกประกาศปิดโรงเรียนชั่วคราวนะคะ
ให้ทุกระดับชั้นไปเรียนออนไลน์เหมือนเดิม
ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน
หลังพบนักเรียนติดโควิดสิบเก้าในหนึ่งคน
แต่ว่ายังไม่พบติดเชื้อเพิ่มเติมนะคะ

ก็มีการไปทำความสะอาดไปฆ่าเชื้อห้องเรียนอุปกรณ์ต่าง
แล้วก็มีการกักตัวกลุ่มเสี่ยงไว้ดูอาการ

คุณผู้ชมต่อกันเลยค่ะ

เก็บตกสีสันการฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ

อันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ

สะสวยน่ารัก

เป็นสีสันให้กับนักเรียนที่เข้ามาฉีดวัคซีน
บุคลากรทางการแพทย์ถอดชุดกลาวหนึ่งวันค่ะ
สวยนะสวยเชียวคุณหมอคุณพยาบาลนะคะมาสวมชุดไทยประยุกต์แทน
คือให้เข้ากับธีมวันรอยกระทงอะเนาะ

ไม่ใช่แค่ใส่ชุดไทยใส่เสื้อลูกไม้นะคะ
พยาบาลบางคนนี่จัดเต็มจัดเต็ม
รัดกล้าวสีทอง สวยงามมาเลยนะคะ
เออเอาล่ะนักเรียนเห็นแบบนี้แล้วถามว่ากลัวไหม
ไม่กลัวนะคะกล้าที่จะเดินเข้ามาแล้วก็ฉีดวัคซีน
หลายคนไม่รู้สึกกลัวก็คลายเครียดความกังวลใจไปด้วยนะคะ

วันลอยกระทงให้ดูมีสีสันนี่นี่เห็นไหมมาแบบลิซ่าเลย